เหตุการณ์นี้ที่ลำพูนค่ะเริ่มต้นจากพ่อแม่ทะเลาะกัน
ลูกชายกลับมาบ้านลูกชายก็ไปห้าม
กลายเป็นว่าพ่อทะเลาะกับลูกชาย
ยิงลูกชายกับแฟนสาวของลูกชายได้รับบาดเจ็บค่ะ
ตำรวจสพบ้านห้องพร้อมแพทย์และเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลป่าพลูอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูน
เจ็บไปสองก็คือนายธนัชชัยใจแก้วอายุยี่สิบเจ็ด
เนี่ยค่ะที่ต้นแขนซ้ายที่สะบักหลังซ้าย
นางเสาเออายุยี่สิบเอ็ดปีแฟนสาวก็มีบาดแผลที่เปลือกตาขวาต้นแขนค
ผู้ก่อเหตุคือพ่อของนายธนัชชัยนายโยดาใจแก้วอายุสี่สิบเจ็ดก่อเหตุเสร็จก็ออกจากบ้านไปอะค่ะทีนี้เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุนายโยดาผู้เป็นพ่อเขาดื่มเหล้าแล้วก็เมา
ทะเลาะกับนางพัชรินภรรยาก็คือคุณแม่
นายธนชัย กลับบ้านมา กลับจากการซื้อผัดไทยมาให้พ่อกับแม่นี่แหละ
ก็เลยคุยกับพ่อว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทะเลาะกับแม่เลย
พอไม่พอใจหันมาทะเลาะกับลูกชายแทน แม่ก็มาห้าม แม่มาบอกว่า
ลูกชายกับแฟนกลับบ้านไปก่อนก็แล้วกันกลัวจะเรื่องมันบานปลาย
ทีนี้ค่ะระหว่างที่ลูกชายกับแฟนสาวกำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ออกไปได้นิดเดียวพ่อเดินไปเอาปืนเดินตามออกไปยิงปืนใส่จนเจ็บทั้งคู่
ญาติก็นำส่งโรงพยาบาลและแจ้งตำรวจค่ะ
จับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็คือพ่อนะคะไปนอนอยู่ในบ้าน ตรวจปัสสาวะ
ปัสสาวะม่วงค่ะ เนี่ยคุณผู้ชม นั่นไง
ดูสิพ่อปัสสาวะม่วงอยู่ในบ้านแบบนี้เห็นไหมคะ
อ่านี่ก็เขาก็จับไปที่โรงพักไปสอบปากคำแล้วก็ตรวจปัสสาวะ

ลูกชายด้วยความรักพ่อพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ขอคุยกับตำรวจไม่เอาเรื่องพ่อได้ไหม
ไม่อยากให้พ่อถูกดำเนินคดีไม่เอาเรื่องได้ไหม
แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่ได้มันคือคดีเสพยาเสพติดไง
มันคือคดีตามพรบออาวุธปืนไงมันก็ต้องดำเนินคดีเดี๋ยวก็ต้องรอผลการสอบปากคำอะไรออกมา

ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะไปเจอกับนางพัชรินก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
คือผู้เป็นแม่นะคะพาไปดูเลยว่าเนี่ยทะเลาะกันตรงนี้ หน้าห้อง
แล้วก็ไปชี้จุดที่ผู้ก่อเหตุยิงปืนใส่ลูกชายกับแฟนสาวของลูกชาย
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานสามีดื่มเหล้าเมามากจริงมาหาเรื่องทะเลาะกับเธอ
หึงหวงอยู่กันมาขนาดนี้แล้วยังจะมาหึงหวง
ทีนี้ลูกชายกลับมาบ้านอุตส่าห์ซื้อผัดไทยมาฝาก ครับ
ก็พยายามไปคุยกับพ่อว่าอย่าทะเลาะกับแม่เลย
กลายเป็นพ่อลูกทะเลาะกันแม่ก็ไปห้าม

ปรากฏว่าอย่างที่เล่าไปล่ะค่ะกำลังจะกลับออกไปอยู่แล้ว

พ่อก็ด่าให้ลูกอะอย่าเป็นหมาอย่างนี้

ถ้าถ้าผมเป็นหมาพ่อก็เป็นหมาเหมือนกันเงี้ย บางคนก็ตอนเนี้ย
ก็เลยเรื่องบานปลายเราก็กลัวเรื่องบานปลายก็เลยให้ลูกกลับ อืม

แกก็ด่าอยู่ในห้องแล้วก็
คว้าเอาปืนว่าจะยิงนะจะยิงนะ
ลูกก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กับแฟน
พ่อตาของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกเขยคนนี้เคยถูกจับในคดีเสพยาเสพติดนะคะ
แล้วก็ชอบดื่มสุราด้วยค่ะสองวันก่อนอยู่ดีก็เข้าไปในป่า
ครับไม่รู้ไปทำอะไรไปทำอะไรในป่าก็ไม่รู้อะ
ออกมาก็เนี่ยมาเมาเหล้าต่อระแวงภรรยากลัวจะปันใจทะเลาะกันบ่อยค่ะ
ก็เคยเตือนแล้วนะคะว่ากลัวเรื่องมันจะบานปลายแต่สุดท้ายเนี่ยดูสิมันก็บานปลายขนาดเนี้ย คนก่อเหตุเขาเขาเป็นอารมณ์ร้อนเหรอนะ อารมณ์ร้อน พอเล่นยาแล้วก็มา กินเหล้าแล้วก็อาละวาดประจำเลยหกมกรา ก็เคยต้องคดีไป ที่โรงพัก หกมกราเสพเสพยาเหรอฮะ เสพยาแล้วก็มาทำร้ายร่างกาย เมีย อ๋อคือเมียเขาโดนทำร้ายร่างกายบ่อย
นี่นะคะพ่อตาบอกว่าเคยบอกลูกสาวแล้วถ้าอยู่กันไม่ไหวก็เลิกเลิกกันไปเถอะ